คุณผู้ชมคะมาดูต่อเลยเหตุการณ์นี้
คือทั้งเมาเหล้าทั้งเสพยาบ้า
เหตุการณ์ที่อุทัยธานีนะคะ
คือผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบแปดค่ะ

คือเขาไม่ได้แค่คลุ้มคลั่งค่ะ
แต่เขาถือมีดบุกไปร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในปั๊มน้ำมัน

พนักงานก็พยายามจะหลบนะคะ
คือผู้ชายคนนี้เหมือนกับว่าเขาถือถุง
เป็นถุงพลาสติกสีขาวแล้วยื่นให้พนักงาน
ร้านสะดวกซื้อคงจะบังคับให้เอาเงินใส่หรืออะไรแบบนี้

พนักงานนิ่งแล้วก็ถอยหลบใช่ไหมคะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้

ถือมีดบุกไปก่อเหตุแบบนี้นะคะ

คือเดินหนีออกไปจากร้านแล้วขึ้นรถจักรยานยนต์
ทะเบียนกไก่บใบไม้จอจานหนึ่งสองสี่อุทัยธานี
แล้วหนีไป สี่ทุ่มกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
สุดท้ายคุณผู้ชมคะตำรวจทำงานอย่างรวดเร็ว
ตำรวจสพเมืองอุทัยธานีสืบตามหาตัวคนร้าย
รู้ว่าคนร้ายคนนี้ชื่อว่านายเสกสรรอายุยี่สิบ
ไปจับถึงบ้านเลย ไปจับถึงบ้านที่อำเภอเมืองนะคะ อ่า
ที่ตำบลน้ำซึมค่ะ ระหว่างเข้าจับกลุ่มเนี่ย ครับ
นายเสกสรร เมาอยู่ คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนใช่ไหม เหรอ
จับได้วันนี้สายสายเมาอยู่ ไม่รู้เมาต่อเนื่อง
ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนถึงสายสายวันนี้ค่ะ

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือนำตัวไปโรงพัก

สุดท้ายนายเสกสรรรับสารภาพ
ว่าก่อนลงมือก่อเหตุเสพยาบ้าไปสองเม็ด ครับ

ขี่รถจักรยานยนต์พกมีดไป
บุกไปชิงทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในปั๊มน้ำมัน
เงินมาพันกว่าบาทขี่รถจักรยานยนต์หนี

แล้วก็กลับเข้าบ้านโดนจับแบบนี้
คำถามคือแล้วทำไปทำไม เออ
เขาบอกเขาตกงานไม่มีเงินไม่มีงาน

ก็ต้องถูกดำเนินคดีแล้วก็ติดคุกเนี่ยนะคะ
คือผู้ต้องหาคนนี้เขาตระเวนดูก่อนนะ
ดูร้านสะดวกซื้ออยู่หลายที่ค่ะ
บโอกาสก็เลยไปก่อเหตุร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในปั๊มน้ำมัน
เงินที่ได้ไปคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า บาท
จับกลุ่มได้เนี่ยเงินของกลางก็ยังเหลือนะคะ

ซื้อขนม ซื้อขนมกินเล่น
เงินที่เหลืออยู่ก็ต้องคืนผู้เสียหายเขา
แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
และนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ

เพราะตามร้านสะดวกซื้อนี่
ได้แบงค์มาครบจำนวนเขาก็ เตรียมทอนอะ